อ๋อฉันเอง พี่ไม่กล้าตอบเพราะว่าพี่รักพี่พี่พี่เอ็นดูอเล็ก อันนี้ ข่าว จั่วพี่เหมียวพี่เหมียวพี่เหมียวตลอดเลย อเล็กใช่ไหม ยังไงพี่เล็ก พี่เล็ก พี่เล็ก ข่าวอเล็กเลย ผมเจอเจอบ่อยช่วงนี้ แล้วเขาก็ ครับผม เออพี่ครับ ฝากบอกพี่ชอบ เกี่ยวปะ

พี่อีกท่านหนึ่ง ไม่ต้อง สามีพี่ อเล็ก เลงวัย สามสิบห้า แต่ง ก่อนหน้านี้ไม่แต่ง คือ ถามเรื่องบ้านเขาก่อนเออเรื่องบ้านอเล็ก
อ๋อเขาเพิ่งเปิดบ้าน เขาเพิ่งมีบ้าน ใช่ เขา

กำลัง ยังไม่มีพื้นยังไม่มี เขามีหมดแล้ว เขาขึ้นบ้านใหม่แล้ว มี อ้าวอันนี้ไปดูข่าวไหน ไม่ไม่ก็จริง ๆ ผมเพิ่งไปเจอเขาไม่กี่วันนี้เอง

แล้วเอาเรื่องเขาแต่งงานมา อ้าวนี่นี่อะมาเรื่อง
ถึงแต่งงานเลย คนมองว่าจะเอาบ้าน
ถ้าเป็นเรือนหอจะสร้างใหม่

ห้า แล้วสาวๆจะรอไหวป่ะ เรียกว่าผู้หญิงนะที่รับ อ๋ออันนี้เป็นนักข่าว
เราเนี่ยเขา ไม่สนใจหรอกถ้าเรารักกันเล็กว่าแต่งตอนไหนก็ได้ อืม อันนี้นักข่าวสัมภาษณ์ เล็กมันไม่ได้เล็ก
ต้องดูอายุนิดนึงถ้าเล็กจะมีลูก แล้ว ซีเรียส พี่อาร์ต แล้ว บอกว่าอ่าเนี่ย

รอไหวไหมอะเล็กเอ้ย อ๋อนี่แสดงว่าสมมุติเหรอครับ ฉันชอบนักข่าวจังเลย
ถ้าคนสองคนรักกันจริงๆเนี่ยจะไปสนใจอายุหน้าตาทางสังคม

เล็ก เล็กทำไมล่ะ
บอกไม่เป็นไรคนสมัยนี้ก็แต่งงานช้าทั้งนั้น